ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะให้ปฏิบัติงานตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขค่ะ
นายกฤษฎาบุญราช ปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยมีหนังสือสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
โดยให้จังหวัดสำรวจและมอบหมายให้ส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบลงไปแก้ไขปัญหาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และปฏิบัติตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขและเพื่อบรรเทา
ความโศกเศร้าของประชาชนในคราวเดียวกัน โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดมอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและนายอำเภอเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเร็ว โดยเฉพาะปัญหาที่เรื้อรังมานาน เช่น สาธารณประโยชน์ที่ขาดแคลน ชำรุด เสียหาย ปัญหาที่เกิดจากสาธารณภัย ปัญหาทุกข์ยากที่เกิดกับบุคคล หากปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นหน้าที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้รับผิด
ชอบแก้ปัญหาและรายงานผลให้ทราบโดยเร็วและหากเกินขีดความสามารถหรือไม่อยู่ในหน้าที่โดยตรงของหน่วยงานในระดับจังหวัดหรือระดับอำเภอให้รีบแจ้งไปยังหน่วยงานส่วนกลางและกระทรวงมหาดไทยให้รับทราบเพื่อประสานกับหน่วยงานส่วนกลางดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดและสนับสนุนการดำเนินงานของจังหวัดได้อย่างถูกต้องต่อไป